ขณะที่การแข่งขันยูโรสองพันสิบหกนะครับ
เตรียมที่จะเดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

มีโปรแกรมคู่ไหนกันบ้างครับ

เริ่มคู่แรกในเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ

เวลส์เจอกับไอแลนด์เหนือนะครับ

ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตูเกตนะครับให้สัมภาษณ์ว่า
ถึงเวลาแล้วครับที่ทีมยักษ์ใหญ่นั้นจะคืนฟอร์มเก่งในรอบน็อกเอาท์
เนื่องจากมีประสบการณ์ในจังหวะชี้เป็นชี้ตายมากกว่า
แม้ว่าในรอบแบ่งกลุ่มจะมีทีมม้ามืดสร้างเซอร์ไพรส์ได้หลายทีม
จากนี้โรนาโดยังมองว่าเกมกับโครเอเชีย
ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของโปรตูเกต
แต่เขาเชื่อว่าโปรตูเกนั้นมีทีมที่แข็งแกร่งพอ
ที่จะเอาชนะซึ่งหากทำได้ก็มีลุ้นถึงการ

เพื่อชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทครับ โดยรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเงินสด สิบ ล้านบาท หนึ่ง รางวัล
และรางวัลที่สองครับเงินสดหนึ่งล้านบาทสิบรางวัลโดยร่วมสนุกได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนั้นนะครับ